เสียงของทุกคนมีค่านะคะ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ไปเข้าครูหาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
ทีนี้ก่อน ยี่สิบสี่ มีนาจะพาคุณผู้ชมไปดู
เขามีการเข้าครูหาเข้าไปเลือกตั้งแล้วนะ
ใช้วิธีการแบบเหมือนกับเลือกสอสอเลยค่ะ
ส่วนจะเป็นที่ไหนที่นี่เลยค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งที่ลบบุรีนั่นเองนะคะ
เป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ

เนี่ยนะคะนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้างที่ลบบุรีเนี่ย
ทุกชั้นปีเลยนะมีโอกาสได้เดินเข้าครูหา
แล้วก็ไปกาบัตรเลือกตั้งก่อนใครเลยค่ะ
คือเขาจัดบรรยากาศเหมือนกับเลือกสอสอเขตเลยค่ะ
นายวิทยาประชากุลผอโรงเรียนก็บอกว่าปกติเนี่ย
การเลือกประธานนักเรียนจะเลือกกันตอนต้นเทอมแรก
แต่ที่มาเลือกก่อนปิดเทอมสองแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
อยากปลูกฝังให้เด็กได้เรียนรู้การเลือกตั้ง
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ก็เลยไปยืมคูหาเลือกตั้งเนี่ยมาจากทางกกตลบบุรีที่ บรรยากาศเนี่ยนะคะ
เห็นไหมอันนี้บัตรเลือกตั้งนะสี่เบอร์
ก็มีการลงคะแนนตรวจรายชื่อรับบัตรกาบัตรเลือกตั้ง
นับคะแนนแบบเลือกตั้งสอสอเลยค่ะเนี่ยแบบนี้
ทำเป็นระบบเป็นขั้นตอนเลยนะ ใช่แล้วเห็นไหมล่ะ
คือเจ้าหน้าที่ที่มาอยู่ประจำหน่วย ของที่โรงเรียนนี้

โดยโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งบ้านหัวช้างเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกเลยนะคะ
สอนตั้งแต่อนุบาลจนถึงปหกก็มีเด็กนักเรียนเนี่ย
กว่าสามร้อยคนแล้วก็บุคลากรอีกยี่สิบห้าคน
ยังไม่ได้บอกมานะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
หลังจากนับคะแนนเรียบร้อยแล้ว ผู้สมัคร
ที่ชิงตำแหน่งประธานนักเรียนคือใคร ใครยังไม่รู้

ถือว่าได้ชิมลางการเลือกตั้งก่อนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งจริง

ทีนี้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ต้องเตรียมพร้อมในการไปเลือกตั้งแล้ว
มีนาคมแต่ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้ง
ล่วงหน้านอกเขตไว้นะฮะ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ